ส่วนในช่วงนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
หลังจากทีมงานของทางสนามบุรีรัมย์นะครับได้มีการเดินทางไปเจรจาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
และมีการยืนยันว่าการเจรจานั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว
กับการอนุมัติงบประมาณปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาทจำนวน สาม ปี จากค่าลิขสิทธิ์จำนวนกว่า สี่ร้อย ล้านบาทต่อปี
ส่วนงบประมาณที่เหลือจะเป็นจากทางภาคเอกชนที่เข้ามาสนับสนุนครับ
รวมถึงได้มีการแห่ไปรอบเมือง โดยมีขบวนรถและขบวนช้างสิบเชือก แห่ไปที่วัดสระกำแพงใหญ่
ร่วมพิธีวิสุวสงกรานต์ตำนานการสร้างปราสาทสระกำแพงใหญ่ เพื่อกราบสักการะหลวงพ่อนาคปรก พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองอุทุมพรพิสัยครับ
โดยนายธวัชสุรบาลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบเสื้อสามารถให้กับแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยพร้อมเงินสด สามหมื่น บาทเป็นขวัญกำลังใจนะครับ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้มีการติดยศสิบตำรวจตรีให้กับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นด้วยเช่นกันครับ